คิดจนสิ้น หาทางออกไม่ได้
แม่ฝากเงินไว้กับตัวเองสามหมื่นบาทจะเอาไปดาวน์รถวันนี้
ตอนเช้าแล้วแต่เอาไปเล่นการพนันหมดแล้วทำไงดี
สิ้นคิดค่ะคุณผู้ชมคิดไม่ออกแล้วนะคะ
ตัดสินใจไปวิ่งราวทรัพย์ที่ร้านทองแต่ระหว่างที่หลบหนีค่ะ
พลเมืองดีตามไปรวบตัวได้เพราะอะไรรู้ไหมสะดุดขาตัวเอง
แล้วหัวไปกระแทกเห็นไหมที่เลือดออกต้องย้อมสีภาพแบบนี้ค่ะ
เลือดออกเต็มเลยนะคะเนี่ยแล้วสุดท้ายตำรวจก็ตามรวบตัวได้สำเร็จนะคะ
จับกลุ่มตัวได้พร้อมกับของกลางเป็นสร้อยคอทองคำหนักสองบาทสองเส้นด้วยกัน
รวมทั้งหมดสี่บาททองคำก็คิดเป็นเงินเนี่ย
สักประมาณแสนกว่าบาทเนี่ยนะคะทีนี้เราไปสอบถามพนักงานของร้าน
ร้านทองจุดเกิดเหตุเนี่ยชื่อว่าร้านทองเทพบุรี
ตั้งอยู่ริมถนนเพชรเกษมเหนือคลองกระบี่นะคะแล้วก็ตรงข้ามตลาดสดรุ่งโรจน์ด้วย
ในเขตเทศบาลตะบนเหนือคลองของจังหวัดกระบี่ คุณพนักงานร้านเนี่ยบอกว่าผู้ชายคนนี้
ก็คือนายธนพลเนี่ยเข้ามาในร้านทำทีขอดูสร้อยคอทองคำแล้วเข้าออกร้านนะคุณ
สามรอบอะ สามรอบรอบแรกดูเสร็จบอกว่าเออเดี๋ยวนะ ครับ
อีกร้านหนึ่งก่อนไปเปรียบเทียบราคาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา
รอบที่สองอ้างบอกว่าเดี๋ยวจะไปกดเงินค่ะกลับมาใหม่รอบที่สามเท่านั้นแหละค่ะ
บอกว่าอยากซื้อทองไปให้พ่อแกล้งออกอุบายนะคะให้พนักงานร้านเนี่ย
หยิบสร้อยคอทองคำมาให้ดูสามเส้นสองบาทสองเส้นหนึ่งบาทหนึ่งเส้น
แล้วขอแอดไลน์แอดไลน์กันเป็นเพื่อนกับพนักการร้าน
จังหวะที่พนักงานร้านเนี่ยดูรูปโปรไฟล์ของพ่อหนุ่มคนนี้ เท่านั้นแหละค่ะ
ผู้ชายคนนี้ฉวยจังหวะที่พนักงานเผลอกระชากสร้อยไปสองเส้นในถาดนะคะ
เส้นละสองบาททั้งหมดสี่บาทวิ่งข้ามไปอีกฝั่งถนนนะคะ
เจ้าของร้านไหวพลิบดีมากตะโกนให้คนช่วยเหลือ
ทั้งพ่อค้าแม่ขายในระแวกนั้นค่ะพามวิ่งตามไปเลยคุณคะ
ไปช่วยกันจับกลุ่มตัวได้แล้วผู้ชายคนนี้ค่ะกำติดจรวดมากล้มเองนะคะ
หัวไปกระแทกกับท่อนไม้ได้รับบาดเจ็บสุดท้ายตำรวจรวบตัวได้นะคะ
ใช่ครับจริงสงสารแม่เขามากนะเพราะว่าตัวผู้ก่อเหตุธนพลก็บอกว่า
คือที่มาก่อเหตุเพราะว่าคือแม่ผมมาฝากเงินผมไว้สามหมื่น
สี่หมื่นเดี๋ยวจะเอาไปดาวน์รถผมต้องการหาเงินไปคืนแม่
แต่หมดแล้วเล่นเกมออนไลน์เล่นการพนันเอาไปเที่ยวกินเหล้าเมายาหมด
พอแม่ทวงก็ไม่มีเงินคืนสุดท้ายกลัวแม่จะว่าตัดสินใจไปขโมยทองคุณผู้ชม
สุดท้ายนะแม่เงินก็ไม่ได้คืนลูกตัวเองก็มาติดคุกอีก
ข้อหาวิ่งราวทรัพย์แบบนี้นะครับ
เรื่องเงินไม่เข้าใครออกใครถ้าอยู่ในมือใครแล้วอดทนอดทนให้ดีนะคะ